เอาละค่ะมาต่อกันที่ความคืบหน้าและบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันบ้าง นะคะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีการระดมพระสงฆ์ของวัดเองนะคะ
รวมทั้งศิษยานุสิตเข้ามาภายในวัดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ทีมแพทย์รวมทั้งโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์ได้ออกมาแถลงการถึงอาการอาพาธของพระ ธรรมชโยครับ
จนทำให้เมื่อวานนี้ไม่สามารถเข้ามอบตัวกับตำรวจได้ที่สภ.คลองหลวงนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน

กลับมาติดตามบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันนะครับ
โศกคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายออกมายืนยันนะครับว่า
แต่ด้วยอาการอาภาษณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันครับ
ทำให้พระธรรมชโยไม่สามารถเข้ามอบตัวได้ครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยา

พร้อมด้วยเรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์
ทีมแพทย์ที่รักษาอาการอาภาษณ์ของพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ร่วมกันแถลงข่าวว่าพระธรรมชโยพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอด
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ก็ทำให้เห็นถึงความต้องการที่จะไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่ในส่วนของคณะสงฆ์และลูกศิษย์ที่เดินทางไปด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงนั้น
ก็เพราะต้องการไปให้กำลังใจและไปด้วยความสงบเรียบร้อยครับ

ขอปฏิเสธกระแสข่าวที่โจมตีพระธรรมชโยว่าไม่มีความจริงใจในการมอบตัว
ซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากอาการนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากอาการอาภาษณ์กระทันหันครับ
ด้านเรืออากาศโทในแพทย์ชูชัยเปิดเผยนะครับว่า
อาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยมีอาการเลื้อรังหลายโรค
โรคอุดตันในหลอดเลือดดำที่ขาเรื้อรัง
เบาหวานและโรคเรื้อรังทำให้มีอาการกำเริบหนักมาโดยตลอด
ซึ่งทีมแพทย์ได้ถวายยาในการรักษา
และมีความกังวลใจและไม่สบายใจ
หากต้องเดินทางออกนอกสถานที่ทั้งที่มีอาการป่วยอยู่
ยืนยันนะคะว่าพระธรรมชโยมีความตั้งใจจริง

แต่ระหว่างการเคลื่อนย้ายและยกศีรษะขึ้นเปรย์นั้น
พระธรรมชโยมีอาการเวียนศีรษะและวูบไป
จึงไม่สามารถขนย้ายขึ้นรถพยาบาลไปยังตำรวจภูทรคลองหลวงได้
และทีมแพทย์จึงให้นอนพักและฉีดยาแก้เวียน

แต่ปรากฏว่าอาการไม่ดีขึ้นครับ

อาการของพระธรรมชโยเริ่มดีขึ้นตามลำดับ
ทีมแพทย์จึงติดต่อไปยังทนายความเพื่อขอเข้ามอบตัว
แต่ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนได้เดินทางกลับไปแล้ว
จึงไม่สามารถเข้ามอบตัวได้
สำหรับบรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายตลอดช่วงเช้าถึงเที่ยงของวันนี้

บรรดาศิษยานุสิตยังคงปฏิบัติศาสนกิจกันตามปกติ
โดยขณะนี้ไม่พบว่ามีการวางกำลังตำรวจหรือทหารบริเวณโดยรอบแต่อย่างใด

เจ้าหน้าที่วัดได้เพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองบุคคลเข้าออก
โดยวางกำลังเจ้าหน้าที่ประจำจุดจุดละสองนาย

และมีเจ้าหน้าที่สายตรวจดูแลพื้นที่ประจำจุดต่าง

เพื่อป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีที่อาจจะฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุได้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการนำรถแบ็คโฮลขนาดใหญ่จำนวนสองคัน
ปิดประตูทางเข้าออกของบริเวณทางเข้าหน้าโบสถ์ฝั่งประตูคลองสาม
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็คาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้น
สามารถบุกเข้ามาจับกลุ่มพระธรรมชโยจากประตูฝั่งนี้ได้
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นั้นก็ให้เหตุผลนะครับว่า
ฝั่งนี้มีโครงการก่อสร้างจึงต้องการนำรถแบ็คโฮลมาปิดไว้เพื่อป้องกันรถทั่วไปเข้าออกอีกด้วยครับ
อย่างไรก็ตามครับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางฝั่งวัดพระธรรมกายนะครับ
แต่จากการสอบถามโฆษกคณะศิษยานุสิตนั้นก็ออกมายืนยันนะคะว่า

รายงานสดจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานีครับ